เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันก็เหมือนแบบถูกถีบตกเหว
แล้วเราก็เฮ้ยเราเคว้งคว้างเราจะไปทางไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยแบบ อะเราเราสู้จนถึงที่สุดก่อน
แต่หอมบอกก่อนเลยว่าหอมมีหมอดูข้างกาย

คือหอมบอกเลยว่าช่วยหอมได้เยอะมาก เพราะถ้าถ้าหอมไม่ดูก่อนเนี่ย
วันที่หอมโทรไปขอคืนดีแล้วเขาบอกไม่เนี่ยหอมวางแล้วนะคะ ใจหอมเสียแล้ว
แต่หมอดูบอกว่า รอบนี้ยังไงก็ไม่เลิก

หมอบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวโทรไปนะ หลังเย็นๆเขาจะอารมณ์ดีขึ้น
เออแล้วบอกว่าตอนนี้อยู่ที่พี่หอมเลยเขาแบบขอคำสัญญาจากพี่หอมนะ
ว่าพี่หอมจะไม่ทำอีกแล้วก็เหรอเออ
เราก็เลยแบบพอตอนแรกโทรไปแล้วเขาก็คือแบบไม่เอาอะผมแบบไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
เราก็แบบเฮ้ยหมอดูบอกว่ามันอยู่ที่เรา มันต้องฮึดขึ้นมาอีก
หอมก็ยื้อยื้อยื้อจนเขายอมคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่าก็ต้องขอบคุณหมอดูคนนี้นะคะ
เรา กลัวไหมคะแบบมีครั้งหนึ่งแล้วมันจะไปครั้งสองอีกมันจะแรงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเรา เออเออ
ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดของเขาอะค่ะหอมเลยคิดว่าข้อผิดพลาดทั้งหมดมันน่าจะอยู่ที่หอม
แล้วหอมเชื่อว่าหอมคอนโทรได้
อืม อืม อย่างครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของเราด้วยไหมกับการแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ น่าจะเป็นโอกาสสุดท้าย รอรอลงอาญาเอาไว้ก็ ตาหอม เพราะเราลงอาญาไว้ เออ
เชื่อว่าการสูญเสียมันเป็นบทเรียนที่มีค่านะคะ
แล้ววันนี้พอโอกาสมันได้กลับมามันเลยมีค่ามากๆ
ฉะนั้นเมื่อหอมเห็นคุณค่าหอมจะรักษามันให้ให้นานที่สุดอะค่ะ อย่างเรื่องโกหกเองคือต่อไปเราก็คือสัญญาเขาเราไม่โกหกแล้ว ก็พูดหมดเอาแบบไม่ต้องถาม คือเรายื่นข้อเสนอนี้เลยแบบเป็นโปรโมชั่นเลยว่าเอางี้บอกหมดแบบไม่ต้องถามเออ
คือหอมเชื่อว่าเรื่องความไว้ใจอะมัน

หอมเชื่อว่าตัวหอมหอมไม่มีอะไรอยู่แล้วที่ปิดบัง

อย่างเขาเคยบอกไหมว่าถ้าโกหกอีกครั้งหนึ่งจะยังไง
ไม่ต้องบอกหรอกค่ะรู้โดยสัญชาตญาณ

ก็ต้อง มีจุดใหญ่ๆคือจุดเดียวเลยใช่ไหมคะ จุดเดียวค่ะ จุดเดียวที่ที่มุมมองเราต่างกัน
หอมรู้สึกว่าเราไม่ต้องพูดทุกเรื่องหรอก

แต่ณวันนี้โอเคในเมื่อเขาบอกว่าเขารับได้ทุกเรื่อง
ฉะนั้นคุณอยากถามอะไรก็ถามมาหอมก็ตอบได้
มันเปลี่ยนไปในในทางที่ดีขึ้นค่ะ
หอมหอมน่ารักขึ้นเรียบร้อยขึ้นมันก็
มันก็ดีสำหรับคนที่เป็นแฟนอยู่แล้วอะค่ะ

แต่ว่าก็แบบแต่แต่ว่าเราต้องต้องเกร็งหน้าก่อนเวลาเจอเขาเพราะว่า
ถ้าเราล่าเริงมากเขาจะแบบชี้ไม่สำนึก

วินั่งกินข้าวอะถ้าเขานั่งคนละฝั่ง
แปลว่าเขายังแบบยังโกรธอยู่

พอเวลาไปนั่งกินข้าวผมก็เลยนั่งชิดในสุด

เอาวะมียังยังอยู่ในเกมเออ พี่อ๋อมคิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะได้คืนมาเมื่อไหร่พี่ เฮ้
ได้คืนหอมเชื่อแต่ว่ามันใช้เวลาไงที่เขาจะรอพิสูจน์ดูว่า ทำได้จริง
แล้วหอมมั่นใจตัวเองว่าหอมทำได้จริงมันไม่มีอะไรที่แบบยากสำหรับ สำหรับการเป็นแฟนกัน
อะ อืม อันนี้เขาให้ใช้คำว่าแบบแฟนได้เหมือนเดิมอะไร
ยังไม่ให้ใช้ ยังแต่หอมเชื่อว่าถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้ใช้เองแหละ
ต้องต้องอีกสักพักหนึ่งอะค่ะก็ก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
บางทีเขาก็มีสรรพนามเรียกว่าพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บดีแบบ

หนู น้องจ๋าอะไรเงี้ยก็เรียกว่า เป็นพี่น้องกันนะ พี่โอเคป้าอะไรเงี้ย
เราก็โอเคสิ
ยังไงก็ได้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย

ว่าว่าทำทำไมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
หอมว่า ถามเขาดีกว่าอย่าอย่าถามหอมหอม
หอมห่างกันมานานมากแล้วหอมก็ไม่เคยไปยุ่งต่างคนต่างทำงาน
แล้ว การโพสต์ทุกอย่างถ้าเขาโพสต์แล้วทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นหรือดีขึ้น
ไม่เป็นไรวันนี้ชีวิตหอมแคร์แค่คนคนเดียว
ซึ่งคนที่หอมเลือกคนนี้เป็นคนที่ดีพอ
ที่หอมยอมทั้งชีวิตเพื่อแลกคนนี้กลับมา
ฉะนั้นวันนี้คนอื่นไม่ว่าจะทำอะไร หอมไม่ซีเรียสเลยค่ะ เรา
เราไม่ได้มีโอกาสเจอกันหรือเขาไม่ใช่คนที่มีความหมายในชีวิตเรา
แล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนอะเราย่อมรู้ดีหอมหอมรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า
เป็นคนที่ดีหรือไม่ดีในวันนั้น

ไม่ไม่คิดหมายถึงว่าหอมไม่เก็บเอามาใส่ใจเลยอะค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าหอมไม่เก็ต อืม
ว่าเขาจะคุยอะไรกันหรือเปล่า ไม่คุยค่ะทำงาน ใช่ อืมอันนี้ถามจากฟันมาแล้ว
ถามด้วยแล้วก็ หอมรู้นิสัยของคนทั้งคู่อยู่แล้วเขาไม่คุยกันเรื่องแบบนี้

อ๋อหมายถึงว่าหอมสร้างกระแส
เออจะยังไงดีหอมว่าหอมเป็นดาราที่จริงสุดแล้วอะ
คือ หอมหอมไม่สามารถบอกทุกคนว่า จงฉลาด
หอมแสดงให้ดูชัดขนาดนี้ คนคนที่ฉลาดพอจะเห็น
แต่ถ้าคนที่ฉลาดไม่พอเขาจะไม่เห็น

วิธีการทำให้เห็นว่าดาราคนนี้เป็นแบบนี้แบบนั้นทำยังไง
หอมคงไม่ไปนั่งสอนทุกคนมันเป็นพรสวรรค์ของแต่ละคนอยู่แล้ว
มันเป็นต้นทุนอยู่แล้วในเรื่องของความคิด
คนที่ใช้วิจารณญาณหรือวิเคราะห์ได้จะมองออก
แล้วหอมเชื่อว่าหอมชัดเจนมาก
ใครจริงใครปลอมหอมว่ามันมองไม่ยากแล้ว
หอมไม่โทษถ้าวันนี้จะมองดาราว่าสร้างกระแส
เพราะดาราสร้างกระแสมีอยู่จริง
ถ้าคุณนึกว่าดาราที่สร้างกระแสมีใครบ้าง
ในหัวคุณอะหอมเชื่อว่าหอมไม่ได้ติดหนึ่งในสามนั้น
หนึ่งในสามนั้นเป็นใครคุณลองคิดดูเอาเอง
หอมว่าบางอย่างมันก็ปิดกันไม่ได้อะอะไร
แต่ถ้าใครจะเชื่อว่าหอมสร้างกระแสหรือไม่

แต่ว่า ไอการออกมามี action
อย่างนั้นต้องการอะไรอันนี้ต้องถามเขา

แต่สำหรับหอมวันนี้ ไม่มีใครมีผลกับชีวิตหอม
ไม่ว่าคนไหนคนเก่าหรือใครก็ตามที่วันนี้นั่งอ่านข่าวแล้วด่าหอม
บอกเลยว่าไม่มีผลกับชีวิตหอมเลย
อันนี้เราเห็นเองหรือมีคนส่งให้ดู
มันก็ขึ้นหน้าข่าวไหมอะ คือหอมก็ตามข่าวบันเทิง
แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเก็บมาใส่ใจหรือไม่ใส่ใจอะค่ะ
ก็ บัวมีสี่เหล่าอะเนาะอืม
ก็ยังไงดีอะคือ หอมบอกทุกคนไม่ได้ว่า
ลุกขึ้นมาทำแบบนี้สิ อยากให้ฉันเจ็บเธอต้องประสบความสำเร็จสิ
เธออยากชนะเธอต้องรู้จักวิธีที่ทำให้ตัวเธอประสบความสำเร็จ
วันนั้นฉันอาจจะเจ็บก็ได้แต่ถ้าวันนี้จะออกไปรบแล้วจับมีดหันเข้าตัวเองอะ

แล้วการกระทำของคนอื่นรอบข้างวันนี้หอมบอกเลยนะคะ
ยิ่งมี action มากเท่าไหร่ หอมยิ่งดูแพงมากเท่านั้น
ฉะนั้นวันนี้หอมต้องออกไปร้อนรนทำไม หอมอยู่ของหอมเฉยๆเลย
แล้วหอมขอไม่ตอบคำถามเรื่องของเขาด้วย
ฉะนั้นถ้าอยากรู้เรื่องเขาว่าเขาออกมาทำแบบนี้ทำไมต้องไปถามเขาเอง
เพราะหอมไม่ขอยุ่งเกี่ยวนานมากแล้วที่หอมไม่ยุ่งเกี่ยว
คนเดียวคือ คนคนเดียวเออ วันนี้เขา

แต่เรื่องของคนอื่นไม่ไม่เอาเอากองไว้แล้วกันนะคะ เออ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง